ที่หลายคนแชร์กันเยอะนั่นคือคุณไดไดอาน่า
คนนี้คือสะเทือนใจหลายคลิปนะคะนัมเบอร์วันจริงในการช่วยเหลือดูแลสังคมนะคุณผู้ชม
คือเธอใช้ใจเต็มที่ทุ่มเทแรงใจแรงกายในการให้ทุกคนผ่านวิกฤตในครั้งนี้
เชื่อว่าคลิปนี้หลายคนน่าจะได้รับชมกันไปแล้ว
เป็นคลิปที่ค่อนข้างบีบหัวใจอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
มีการคุยกับผู้ป่วยโควิดจนวินาทีสุดท้ายที่เขาสิ้นลมไปนั่นเองนะฮะ
เมื่อคืนนี้ค่ะคุณไดเธอเองก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าเธอต้องขอโทษสื่อมวลชนทุกสำนักเลย
เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนอยากจะพูดคุยกับเธอว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ

เพราะว่าเธอติดภารกิจในการทำงานช่วยเหลือสังคมนี่แหละค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงทุกวัน
พร้อมกับแจงรายละเอียดนะคะในการทำงานของเพจเราต้องรอดค่ะ
ที่มาที่ไปว่าเพจเนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะ

ไม่ว่าจะเป็นการรับเคสช่วยเหลือทางอินบ็อกซ์นะคะ
ประสานเอกสารส่งเข้าระบบ
อนิเตอร์เคสแล้วก็ติดตามอาการของผู้ติดเชื้อนะคะ
ประสานทีมอาสาต่างเพื่อลงหน้างานในเคสฉุกเฉินด้วยคือทำครบอะค่ะ
ประสานรถรับส่งผู้ติดเชื้อไปยังฮอสพิเทล

หรือจะเป็นกรณีที่แบบติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ
ก็จะมีการส่งยาสามัญให้นะคะ

กรณีเสียชีวิตเธอจัดการประสานวัดให้นะคะ
กรณีที่อยากกลับบ้านประสานรถให้ด้วย
พร้อมกันนี้คือเข้าหารือกับทางกรมการแพทย์นะคะ
เพื่อหาแนวทางให้การช่วยเหลือให้เข้าถึงทุกคนให้เร็วที่สุด

เหนือจากนี้เธอก็บอกด้วยว่าเธอวุ่นกับการเตรียมสถานที่
ในการจัดตั้งศูนย์พักคอยในสองพื้นที่นะ
ในเขตของห้วยขวางให้เลยหนึ่งร้อยสี่สิบเตียง
คันนายาวอีกห้าสิบเตียงค่ะ
แล้วก็ที่ตั้งใจเดินเรื่องเอกสารและการวางระบบให้แล้วเสร็จใน ยี่สิบ วันนะ
ในช่วงท้ายโพสต์ค่ะคุณไดเองก็ขอบคุณทุกหน่วยงานเอาไว้ด้วยนะคะ
ที่ช่วยเหลือให้งานออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุด
อย่างที่บอกไปงานนี้งานใหญ่คุณไดคนเดียวทำเองไม่ได้นะคะ
เพราะว่าทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าภาคส่วนใดก็ตามเนี่ย
ที่มีส่วนรับผิดชอบเนี่ยควรจะลงมือร่วมด้วยช่วยเหลือกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ

เพราะว่าคุณไดหรือว่าเราเองหรือว่าดาราทั้งประเทศเนี่ย
ไม่หมดหรอกจริงนะคะมันต้องช่วยกันนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอขอบคุณไดมากเลยนะคือจริงคือแบบ
คือขึ้นท่อนมาคือไหนขอโทษนักข่าว

คือแบบที่ผ่านมาคือหลายคนคงจะอยากสัมภาษณ์เธอแหละนะคะ
แต่ว่าเราเข้าใจแล้วว่าให้เธอทำภาระหน้าที่ของเธอไปแล้วกันนะคะ

แล้วก็บอกว่าถ่ายรักษาสุขภาพด้วยนะคะ

คุณดูสิต้องจิตแข็งขนาดไหน

ที่เขาจากไปส่งเขาจนวินาทีสุดท้ายแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้มีคุณจ๊ะด้วยนะที่ได้ร่วมโครงการนี้
แต่ว่าจ๊ะเองบอกเลยว่าจิตใจจ๊ะไม่ไหวจริง

แล้วก็จะบอกว่าโควิดนะสถานการณ์แบบนี้กระทบคนไปทั่วเลยคน